นี้ค่ะเป็นเรื่องที่อยากจะเตือนภัยนิดนึง

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบมกราคม
มีสาวสองคนนึงทำทีเป็นหลงทาง

แต่พอไม่ได้เงินโอ้โหด่าไฟแลบเลยอะค่ะ เงินผมเพื่อจะกลับแล้วพี่ไม่ได้โทรหาเพื่อนหรอครับหรือว่า คือผมแค่อยาก โทรไปเขาก็มาไม่ได้แล้วครับ
รู้เฉยว่าพี่ติดต่อเพื่อนไม่ได้แล้วเหรอครับ ติดต่อได้เขาก็มาไม่ได้แล้วครับ ไม่หมายถึงว่าเพื่อนพี่โอนเข้าบัญชีของพี่ในโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับ พี่ไม่ได้ใช้แทนแล้วครับ แล้วตอนนี้พี่ไม่โทรศัพท์แล้วครับ

เอางี้ช่วยพี่สี่สิบบาทได้ไหม

แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่

ขอเงินแต่มีการต่อรองกันด้วยไง

เขาบอกไม่ให้ขอให้เท่านี้คือต่อรองไปมา
คุณบัวเป็นเจ้าของคลิปนะคะ

เดินมาถามทางแล้วอ้างว่าหลงทาง
แล้วก็บอกว่าจะขอเงินไปขึ้นรถกลับบ้านได้ไหม

กะว่าจะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่ง
ขึ้นรถที่หมอชิดเพื่อให้เขากลับชนบุรี
แต่คุยไปคุยมาเอ๊ะมันแปลก
เริ่มรู้สึกเอกใจว่ามันไม่ใช่แล้ว
ต่อรองเงินพูดไปพูดมามันไม่ใช่แล้ว

ไม่ให้เงินดีกว่าไม่ให้เงินดีกว่า
สุดท้ายพอไม่ให้เงินกลายเป็นโดนด่า
โดนด่ายาบเลยด่าไล่หลังแบบโอ้โห
ด่าเสียงดังจนคนทั้งซอยหันมามอง
คุณบัวก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์เอาไว้
คนก็มาแสดงความคิดเห็นว่า

มีหลายคนเคยเจอสาวสองคนนี้เหมือนกัน
แต่คนก็ไปให้ข้อมูลว่าเจอที่นั่นเจอที่นี่คือเจอที่อื่น
แต่เขายืนยันว่าน่าจะใช่คนเดียวกันนะคะ ติดต่อได้เขาก็มาไม่ได้แล้ว ตอนแรกที่แบบผมจะให้อะครับ
คือผมมามีติดตัวอยู่หกสิบพอดีที่เป็นเงินสดและคือผมก็มองว่าถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆผมก็พร้อมให้แต่ตอนนั้นอะผมแค่มองว่าผมอะก็แอบจะอยากรู้ว่าเขาอะจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าพอเขาบอกว่า ขอสี่สิบผมก็เลยถามเขาว่าผมให้หกสิบได้ไหมครับแต่ว่า ค่ะอืม
มันน่าจะเป็นลักษณะของการมาหลอกขอเงินนั่นแหละ
ไม่ได้หลงทางไม่ได้อยากกลับบ้านอะไร ครับ